ไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของดิฉันใช่ไหม

เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดังในโซเชียลเหมือนกัน
เรื่องที่พนักงานโรงแรมสาวถูกผู้บริหารตบหน้า
ทั้งอูทั้งอายทั้งเจ็บตัวล่ะคุณผู้ชมนะคะ
คือตอนนี้ผู้เสียหายก็บอกว่าแค่ขอโทษก็ให้อภัยแล้วขอแค่นี้นะคะ
ส่วนผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยก็บอกว่าจะดำเนินการตามคดีให้ถึงที่สุดเหมือนกัน
นิตาคดประพานะคะใช่เขาเป็นพนักงานสาวประเภทสอง
หรือว่าน้องแน็ตเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารของโรงแรมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เดินทางไปที่สพพระนครศรีอยุธยาหลังจากที่มี
เผยแพร่คลิปหลักฐานที่เธอถูกลูกค้าซึ่งเป็นผู้ชาย
ปรีเข้าไปตบหน้าแล้วก็เป็นประเด็นร้อนในสังคมออนไลน์นะคะ

ว่าตอนนั้นไปเตือนไปเตือนลูกค้ารายนี้
อย่าสูบบุหรี่ในห้องอาหารมันเป็นสถานที่ห้ามสูบ
แล้วทีนี้ก็มีการพูดจากันเหมือนกับว่าจะต้องเชิญไปสู่ที่อื่น
ลูกค้าก็ไม่พอใจสิแล้วก็เดินตามออกมาจากห้องอาหาร
ก็ตบหน้าไปอย่างแรงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมภาพที่บันทึกเอาไว้ได้
เธอบอกว่าโอ้โหเจ็บจนหูอื้อ
แถมอายเพื่อนพนักงานด้วยกันนะคะ
พอคลิปนี้ออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็มีการได้ติดต่อไปพูดคุยให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะหลังเกิดเหตุเมื่อช่วงค่ำของวันที่หกพฤศจิกายน
เธอเองก็มาแจ้งความกับตำรวจที่สพพระนครศรีอยุธยาทันทีนะคะ
แต่เธอบอกว่ายังไม่มีการเรียกชายคู่กรณีเข้าไปเจรจากลายเกลี่ยเลย
เธอก็เลยเอาคลิปนี่แหละมาเผยแพร่
ซึ่งผู้ที่ทำหน้าตบหน้าเธอเนี่ยนะคะ
เป็นผู้บริหารของนิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชศรีมา
คือมารับประทานอาหารพร้อมกับข้าราชการระดับสูงแล้วก็นักธุรกิจด้วยก็มาทานคงทานข้าว นะคะ มาพูด คุยกันตาม ภาษาการของผู้ บริหารที่โรงแรมเนี่ยนะคะเธอเองก็ทำหน้าที่ของเธอละค่ะเพราะว่าห้องที่ให้บริการเนี่ยสูบบุหรี่ในห้องไม่ได้อืม ก็นัดพบปะสังสรรค์กัน นะฮะ
แต่ลูกค้าต้องการสูบเธอก็เตือนไปแบบนั้น
ปรากฏว่าทำให้ไม่พอใจนะคะ
ทีนี้พอก่อถูกแบบถูกโดนตบแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีผู้ชายอีกสองคนที่มาด้วยกันมาห้ามมาปราม
เธอเองก็เลยไปแจ้งผู้จัดการและผู้บริหารโรงแรม

ปรากฏว่าทำให้ลูกค้านี้ไม่พอใจกว่าเดิมอีก
โวยวายแล้วก็ปลาแก้วด้วย
พอเป็นแบบนี้ตัวเธอก็รู้สึกกลัวแล้วล่ะค่ะ
เพราะบอกว่าเป็นแค่พนักงานตัวเล็ก

ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ทั้งที่เธอก็ปฏิบัติงานตามหน้าที่

ยืนยันว่าให้บริการลูกค้าตามมารยาท

เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเสียใจนะคะ

แค่อยากได้คำขอโทษจากผู้ชายคนที่ก่อเหตุเท่านั้นแหละ
ที่แบบว่าเราทำงานมาอันนี้เข้าปีที่เก้าค่ะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ค่ะ
หนูก็เป็นพนักงานคนนึงอะค่ะ
ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรอะค่ะ
แล้วมาทำกับหนูแบบนี้หนูก็รู้สึกเสียใจค่ะหนูก็แบบ หนูก็ลูกมีพ่อมีแม่

ยังไม่เคยทำร้ายหนูแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมส่วนผู้ชายที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะคะ
ก็คือนายสุรสีแห่งศรีสุวรรณ
เป็นผอโครงการเขตอุตสาหกรรมนวนครสูงเนินที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ทีนี้นักข่าวก็มีโอกาสได้โทรศัพท์ไปสอบถามนะ
ซึ่งทางด้านนายสุรศรีเนี่ยผอเนี่ยนะคะยืนยันว่าคนในคลิปวิดีโอเนี่ยคือผมจริงๆ

แล้วตอนที่ตบตอนนั้นไม่รู้นะว่าพนักงานเสิร์ฟคนนั้นเป็นสาวประเภทสอง
แล้วการตบหน้าของผมเนี่ยไม่ได้จะดูถูกเหยียดหยามสาวประเภทสอง
แต่ทางผอคนที่ตบเนี่ยนะเขาบอกว่า
เนื่องจากอีกฝ่ายนึงพูดจาไม่ดีใส่ก่อน
แล้วก็เชื่อว่าหลังจากที่ตบไปแล้วเนี่ยฝ่ายพนักงานเสิร์ฟเนี่ยจะคิดจะคิดได้เอง
มีการเน้นย้ำด้วยนะคะว่าผมไม่ได้ฟิลขาดจนผมควบคุมอารมณ์ไม่ได้
แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยสาเหตุมันมาจากการพูดคำพูดที่โต้ตอบกันนะคะ อืมเนี่ย
สองฝ่ายก็พูดกันในมุมของตัวเองนะคะ
และชายคนนี้ค่ะก็บอกว่าไม่ต้องการจะเป็นข่าวและไม่ขอให้รายละเอียดอะไร
แต่ก็พร้อมที่จะสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรมต่อไปนะคะ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวในเพจเฟซบุ๊คชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะคะ
โพสต์ข้อความเมื่อกลางดึกบอกว่า
ชมรมรับดูแลการให้ความช่วยเหลือคดีน้องแน็ตที่ถูกผอ.ตบที่โรงแรมในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกัน

ทำผิดต้องรู้จักขอโทษ
ลูกผู้ชายกล้าทำก็ต้องกล้ารับ
ให้เวลาถึงวันจันทร์ไม่มาจะคุย
ไม่มาคุยเนี่ยนะคะจะให้ทนายฟ้องศาลเองให้โอกาสแล้ว
อันนี้คือเหมือนเตือนผ่านสื่ออีกทางหนึ่ง

แต่ว่าทางด้านผู้กำกับการสพพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกอนุสรวยาคำเนี่ย
บอกว่าตอนนี้ออกหมายเรียกผอท่านนี้นายสุรสีแล้ว
ซึ่งจะให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ภายในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน แปดโมงนะ
ถ้าเกิดว่าไม่มาเนี่ยเดี๋ยวจะมีการออกหมายจับต่อไปด้วย

คือตอนแรกพนักงานพอโดนตบแบบนี้

ตำรวจไม่รับเรื่องรับแค่เรื่อง
แต่ไม่ยอมเชิญคู่กรณีไปสอบถามสอบสวน
ต้นเดือนแต่พอเธอเนี่ยได้คลิปมาเธอก็โพสต์คลิปไป
คนแชร์เยอะมีคนนำเสนอข่าวอย่างเราก็นำเสนอข่าว
ตำรวจเรียกเธอเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติม
เรียกแล้วก็จะสืบสาวไปถึงผู้ชายที่อยู่ในคลิป
ทำให้คนแบบอ้าวทำไมตอนแรกคุณไม่ทำคดีนี้

คนนั้นเป็นคนรวยคนมีอำนาจหรือเปล่าถึงไม่กล้าทำคดี
ก็กลายเป็นดราม่าต่อเนื่องกันมานะครับ